ก๊อฟระวังตื่นก๊อฟระวังตื่น

จนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์
ช่วงที่สองตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน
จนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม

พบกันมูไนท์วันอังคารสี่ทุ่ม